ไปดูนาทีชีวิตเหตุการณ์นี้ที่สุราธานีกันหน่อยกันแล้วกันครับ
มีคุณตาคนหนึ่งครับหูก็ไม่ได้ยินพูดก็ไม่ได้
กำลังจะเดินข้ามทางผ่านรางรถไฟครับ
ปรากฏว่ารถไฟกำลังวิ่งมาแล้วคุณตาไม่ได้ยินเสียง
แล้วเวลาคนพูดตะโกนบอกก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้น เก้าโมงสี่สิบแปด นาทีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
เราตามเรื่องนี้กันต่อครับไปพูดคุยกับคุณสุภลักษณ์ครับ
เป็นลูกสาวของคนที่โพสต์คลิปบอกว่า

คุณตาเนี่ยคือน้องชายของเธอ คือคุณถิติพงศ์พิริพลครับ
เป็นนายสถานีรถไฟบ้านซ่องสุราธานีทำงานอยู่ช่วงเช้า
มีขบวนรถไฟขาล่องใต้ขบวนที่ แปดสิบห้า นครศรีธรรมราชกรุงเทพอภิวัฒน์
วิ่งผ่านจุดนี้พอดีครับนี่ฮะตามข้อความที่เขาแปะเอาไว้ในคลิปเลย
แล้วคุณตาเนี่ยหูไม่ได้ยินพูดก็ไม่ได้
กำลังเดินข้ามทางรถไฟก็เลยตัดสินใจรีบเข้าไปช่วยรอดตายหวุดหวิดครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกนะฮะอ๋อคุณตาคนนี้เขาชอบเดินข้ามทางรถไฟอยู่บ่อย
ค่ะ เกือบโดนรถไฟชนตายมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งนะ รอดมาได้ทุกครั้ง
ต้องดูแลให้ดีนะครับครอบครัวนะโอ้ถ้าเกิดรอบหน้าแล้วเกิดว่าช่วยไม่ทัน
จะทำยังไงเนี่ยต้องระวังนะฮะ โอ้โหขอบคุณนายสถานีด้วยนะคะ
ช่วยชีวิตเอาไว้ได้แบบบุดหวิดเลยเดี๋ยวกลับมาช่วง